มาที่ข่าวนี้บ้างนะคะถึงจะไกลแต่ว่า
คุณแม่คนสวยคุณแม่คนเก่งของน้องมายูนั่นเองคุณผู้ชม

ฉันไม่ได้ไล่ใบ้เลขอะไรเลยอายุคุณเมย์เนี่ยสี่สิบห้าแล้ว

บอกเลยว่าหน้าเด็กมากๆ นะคะใน วัยสี่สิบกะรัตนี่แหละยังเป๊ะปังตั้งแต่หัวจรดเท้าดิฉันบอกเลยเจอคุณเมย์ตัวจริงคุณเมย์ผิวดีมากนะคะอันนี้ ชื่นชมเลยนะจ๊ะ สวย จริงๆอืม
นิยามไปเลยนะคะความสวยเวลาเนี่ยนะทำอะไรเธอไม่ได้ไปเลย
เหมาะกับพี่เมย์มากจริงเนี่ยปีนี้เนี่ย

เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐเนี่ยจะพาไปย้อนดูแล้วกัน
ความสวยแบบข้ามการเวลาเนี่ยมันเป็นยังไงคุณผู้ชม
นี่เราเรียงให้ดูเลยแบบนี้เลยภาพแรกประมาณปี
นี่คุณผู้ชมค่ะสมัยเพิ่งเข้าวงการมาได้ไม่กี่ปี
แพงตั้งแต่เด็กนะหน้าตาเขาช่างปั้นมาเลยนะ
ตอนเด็กเราไม่ได้หน้าตาแบบสวยแบบนี้เนาะเออนะคะน่ารักดี
ตามมาด้วยภาพนี้ค่ะเมื่อปี
กับการถ่ายแบบแฟชั่นเตียสาร นี่ดูเซ็กซี่ขึ้นนะ
สวยเป๊ะจ้าเป็นวัยรุ่นขึ้นมานิดนึงนะคะก็มีความเซ็กซี่เบา
เออพี่เมย์เนี่ยเขาแซ่บไม่แพ้ใครส่วนภาพถัดมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
นี่อันนี้เป็นการถ่ายแบบเหมือนกันช่วงปีนี้นะบอกเลยว่าพี่เมย์
เขางานละครรุมมากขึ้นชื่อว่าเป็นนางร้ายยืนหนึ่งของวงการเลยนะช่วงนั้นน่ะ
โอ้ส่วนลุคนี้ค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ คือวันสำคัญเลยนะ วันที่แต่งงานกับพี่หนุ่มกรรชัย ค่ะสวยจริง
แล้วตอนนี้บอกเลยถ้าจำไม่ผิดนะพี่เมย์เนี่ยเขาท้องอ่อนๆอยู่ด้วยท้องน้องมายูอยู่ด้วยนะคะ
แล้วก็จากวันนั้นคุณผู้ชมผ่านมาเจ็ดปีแล้วนี่คือภาพปัจจุบันของพี่เมย์นั่นเองคุณผู้ชม
เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะที่ยังสวยนะแล้วก็ยังสาวมากๆเลยหน้าเนี่ยฉ่ำว้าวมากเลย
หลายคนบอกว่าโอ้โหพี่เมย์พี่เมย์นั้นหน้าเด็กลงทุกวันนะ
คืออายุสี่สิบห้าถ้าพูดให้ตกใจอีกนิดนึงก็คืออีกห้าปี

ผู้หญิงอีกห้าปีจะห้าสิบคือสวยขนาดนี้
อกจากจะสวยขึ้นทุกวันแล้วความเก่งก็ยังขึ้นทุกวันด้วยเพราะว่าอะไร
จากนักแสดงอะมาเป็นผู้จัดซะแล้วและแต่ละครที่แต่ละเรื่องนะ สุดยอดแห่งความปังทั้งนั้นเลย นะเออ อืมค่ะ
คุณแม่ของน้องมายูเนี่ยเขาเก่งสมชื่อจริงนะคุณเมปฏิตาเนี่ยนะ
วันเกิดนะคะน่ารักดีน่าจะของปีปีที่แล้วเนาะ
ใช่ผู้หญิงเราสมัยนี้ไม่ได้เก่งแค่ในบ้านอย่างเดียวนะเก่งงานนอกบ้านก็มีให้เห็นกันหลายบ้านอยู่เหมือนกัน
พี่เมย์นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่สุดยอดมากเลยนะคะ